คดีนี้ถูกจับตามาตั้งแต่ตอนแรกเริ่มที่พบศพ
เจอสองท่อนก็ว่าโหดเยี่ยมแล้ว

อายุรุ่นราวก็ยังเด็กอยู่แล้วเป็นผู้หญิง
จนกระทั่งสามารถไล่ตามและจับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดได้นะคะ แล้วก็ถึงวันนี้วันที่ศาลจะนัดตัดสินในคดีนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าศาลจะนัดตัดสินในช่วงบ่ายนะคะ แต่ว่าตอนนี้จำ

ที่เป็นข่าวโด่งดังเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกจากเรือนจำกลางขอนแก่นมาที่ศาลจังหวัดขอนแก่นเพื่อรับฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแล้วนะครับภายหลังจากเมื่อวานศาลจังหวัดขอนแก่นมีคำสั่งแจ้งถึงพนักงานอัยการและนายนพดลศรียาทันทนายความโจทก์ร่วมนะครับให้เบิกตัวผู้ต้องหาทั้งหมดให้เข้ารับฟังคำพิพากษาในการพิจารณาคดีในวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที ซึ่งจากเดิมนั้นมีกำหนดไว้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับโดยทัน
ทีที่ผู้ต้องหาออกจากเรือนจำทั้งหมดถูกนำมานั่งรอบริเวณด้านหน้าก่อนที่รถเรือนจำจะเข้าไปยังด้านในและนำตัวผู้ต้องหาออกมาโดยใช้
เดินทางประมาณห้านาทีรถเรือนจำจึงเดินทางถึงศาลจังหวัดขอนแก่นโดยที่เจ้าหน้าที่ศาลนั้นจะตั้งแถวเพื่อนำตัวทั้งหมดลงจากรถโดยทันทีที่ลงลงจากรถนะครับนางสาวเปรี้ยวและลงจากรถเป็นคนแรกนะครับและตามมาด้วย
ผู้ต้องหาคนอื่นๆโดยทั้งหมดนั้นมีสีหน้าที่เรียบเฉยก่อนจะเดินเข้าไปยังใต้ถุนศาล โดยผู้ต้องหาคดีนี้ประกอบด้วยนางสาวปิยนุช นนท์วังชัยนางสาวกวิตาราช ราชดานะครับนางสาว
อภิวันสัตยบัณฑิตทั้งสามคนนั้นถูกควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำกลางขอนแก่นคนต่อมาคือนายวศินนามพรมถูกควบคุมตัวไว้ที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นและคนสุดท้ายนางสาวจิดารัตน์พรหมคนหรือเบนซ์อยู่ในระหว่าง
ประกันตัวโดยกองทุนยุติธรรมนะครับโดยผู้ต้องหาสี่คนแรกนั้นถูกตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันรอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพร่วมกันลักทรัพย์ร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวร่วมกันพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะส่วนนางสาวจิดารัตน์นั้นถูกตั้งข้อหาเดียวคือ
บอกกับลูกสาวนะครับว่าให้ทำใจให้สบายไม่ต้องกังวลและภาวนา
แอ๋มอย่าจองเวรกับลูกสาวเพราะเธอไม่ได้ตั้งใจและที่ทำไปนั้นเพราะความโมโหเดี๋ยวไปฟังเสียงของนางสาครกันครับ
ทุกครั้งที่แม่มาแกก็ร้องไห้ แม่บอกว่าเปรี้ยวมันไม่มีแต่เปรี้ยวคนเดียว ทุกคนก็ต้องรับรับโทษแบบ
กันแม่ก็บอกว่าเปรี้ยวเขาเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาใช่ไหมก็เลยบอก
น้องแอ๋มว่าแอ๋มอภัยให้ให้เปรี้ยวด้วยนะ เออเลิกแล้วต่อกัน อย่าจองเวรจองกรรมกันทุกภพ
ทุกชาติ แม่ใส่บาตรให้แอมแล้วก็ อยากจะบอกน้องแอมว่า อโหสิให้เปรี้ยวด้วยเปรี้ยวไม่ได้เจตนา นางสาครยังบอกกับ
ข่าวอีกนะคะว่าตอนนี้เริ่มทำใจได้แล้วแต่ภาวนาอย่าให้สารตัดสินประหารชีวิตขอแค่จำคุกก็พอและทันทีที่พูดคุยกับผู้สื่อข่าว
คอนก็บอกนะครับว่ารู้สึกจะเป็นลมเพราะรู้สึกไม่ค่อยสบาย
ข่าวจึงช่วยกันพยุงไปนั่งในที่อากาศปลอดโปร่ง คุณผู้ชมครับหากย้อนกลับไปคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อนางสาวเวสรากลิ่นจุ้ย
ถูกพบเป็นศพถูกฆ่าหันสองท่อนที่บริเวณไร่อ้อยป่าไผ่
บ้านโนนสง่าอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
โดยประเด็นแรกที่ตำรวจตั้งไว้คือปมฆ่าโหดในครั้งนี้คือประเด็นชู้สาว
แต่ภายหลังสืบสวนจนทราบนะคะว่ามีเรื่องราวกันมาก่อนกับกลุ่มผู้ต้องหา
จนตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังซ่อนเร้นทำลายศพลักทรัพย์ผู้ตาย
โดยสามผู้ต้องหาคนสำคัญหลบหนีไปยังเมืองท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาร์
และทนกระแสกดดันไม่ไหวออกมาขอมอบตัวสู้คดีเรื่อยมาจนกระทั่งศาลจังหวัดขอนแก่นเลื่อนอ่านคำพิพากษามาเป็นวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับและอีกไม่นานนั้นองค์คณะผู้พิพากษาจะออกนั่งบันลังเพื่ออ่านคำพิพากษาแล้วนะครับ
ซึ่งผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทั้งสองฝั่งบอกนะครับว่าไม่ว่าแนวทางของคำพิพากษาช่วงบ่ายของวันนี้ออกมาเป็นเช่นไร
ทั้งหมดนั้นก็พร้อมยอมรับในคำตัดสินครับ ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลจังหวัดขอนแก่นครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาบ่ายโมงตรงนะคะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี้ก็จะมีการเกาะติดบรรยากาศในการพิพากษาคำตัดสินในคดีนี้ด้วย